เพราะแผนที่มันอยู่ในสมองอยู่แล้วครับ

รู้ว่าบ้านนี้สั่งพระมาบ่อย

นึกว่าวินมอไซค์ครับวินไม่มีอะป้าแถวนี้

ฝนตกนะครับไม่รู้จะไปหลบที่หลบฝนที่ไหนครับ
ก็ไปหลบในบ้านล้างครับ

อยู่คนเดียวด้วยไม่มีใครข้างบ้านก็ไม่มี
ผมชื่อนายปริญญาพาเมืองนะครับทำงานไปรษณีย์มา แปด ปีแล้วครับ
ถ้าพูดถึงความเก่าของผมก็คือเก่าพอตัวครับ
เทคนิคของผมนะครับ การเห็นจ่าหน้าซองครับ
รู้เลยครับว่าบ้านนี้อยู่ซอยนี้ไปถึงบ้านจอดตรงเป๊ะเลยครับ
อยู่ในหัว เราก็ใช้ประสบการณ์ครับ ความเก๋า ใช้ความชำนาญความแม่นนะครับ
เข้าซอยนี้ทุกวันทุกวันจนจำได้ว่าบ้านหลังนี้ อยู่ตรงนี้ครับ
ผมก็จำตั้งแต่เขาเริ่มก่อสร้างเลยครับ จะเสร็จหรือยังจะมีของมาหรือยัง
คอยดูครับว่ามีหมู่บ้านเกิดใหม่อะไรประมาณนี้เราค่อยๆเข้าไปไปดูว่า
พี่อยู่ตรงนี้สร้างอะไรเราก็ไปถามมาดู
ถ้าสมมติบ้านที่ไม่ติดบ้านเลขที่เราก็ต้องอาศัยจำบ้านที่ใกล้เคียงอะไรประมาณนี้
ถึงจะมีถนนตัดผ่านมายังไงเราก็ต้องดูถนนมันเปลี่ยนครับ
แต่บ้านมันมันไม่ได้เปลี่ยนไปตามถนนเราก็ต้องอาศัยความจำ
ก็คือเราสามารถรู้ว่าบ้านนี้มีญาติพี่น้องอยู่ตรงไหน ย้ายไปตรงไหนเราก็สามารถรู้ครับ
หรือเห็นกลางทางเราก็สามารถโบกรถจอดแล้วจ่ายเขาได้เลยครับครับความเก๋าของผมครับ
วันนี้ก็ต้องมาดูงานก่อนมาดูว่ามีอะไรบ้างครับ
มีจดหมายมีกล่องมีซองแล้วก็ต้องเรียงตามจาหน้าที่เราจะต้องไปครับ
วันนี้สองรอบครับเช้ากับบ่าย
ตอนเช้านี่จะเป็นของในกรุงเทพครับ ตอนบ่ายนี่จะเป็นของต่างจังหวัดที่เข้ามาครับ
แรกก็จะเป็นเสื้อผ้าครับเป็นของเล่นของชำร่วยอะไรพวกนี้ครับ
ลองลงมาก็ พวกเครื่องลางพวกนี้ครับ
เรารู้ว่าบ้านนี้สั่งพระมาบ่อยเราก็ต้องระมัดระวังครับ
อย่าให้ของเขาหายครับหายเป็นเรื่องครับของหายากเลยเนี่ย
ของที่ส่งยากที่สุดก็คือพวก ของรับประกันพวกมีมูลค่าอะไรพวกนี้ครับ
พวกทองพระเครื่องพวกนี้ครับ
บางทีเขาอาจจะไม่ได้ส่งเป็นแบบรับประกันมาอย่างเงี้ย
เขาส่งมาแบบธรรมดาเราก็ไม่รู้แต่เราข้างในเรารู้ว่าบ้านนี้ของสำคัญ
เราก็ต้องระมัดระวังพิเศษเอาไว้ลึกๆของกินผลไม้อะไรพวกนี้ครับ
ก็ต้องโทรเช็คกับลูกค้าก่อนไปแล้วกลัวไม่อยู่อะไรประมาณนี้ครับ
วันนี้ก็มีไปหลายที่ครับ ก็จะมีบ้านแปลกๆมาบ้างนะครับ
ที่เราไม่เคยไปครับ วันนี้เต็มร้อยครับพี่พร้อมลุยงานครับ
ปัญหาย่อดฮิตข้อที่นิด
ลูกค้าจะไม่ค่อยอยู่บ้านเราก็ต้องโทรตามลูกค้า

สามารถเอาไว้ตรงไหนได้บ้างฝากใครได้บ้าง
ถ้าสมมติมีเก็บเงินปลายทางใช่ไหมครับ

วันนี้ลูกค้าสะดวกรับของหรือเปล่าครับ
พอดีผมจะมีพัสดุเก็บเงินปลายทาง
ถ้าสมมติลูกค้าไม่สะดวกรับ

เราก็โทรให้ลูกค้าโอนตังมาให้เราก่อน
แล้วเราเอาไปให้ที่บ้านเขาประมาณนี้ครับ

เกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
พอเราโทรไปเขาก็นึกว่าเราเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้างอะไรประมาณนี้
ก็โดนลูกค้าดุบ้างด่าบ้างว่าโทรมาหลอก
สุดท้ายก็ยืนยันว่าผมเป็นตัวจริงครับ

ปัญหายอดฮิตข้อที่สี่นะครับก็คือกับเกี่ยวกับคนแก่
ที่ลูกหลานสั่งของมาให้แล้วก็บอกว่าไม่ใช่ของฉัน

คือเขาส่งของฝากมาให้ส่งของกินอะไรมาให้ประมาณนี้

คนแก่เขาก็กลัวแล้วว่าเราหลอกดูข่าวเยอะหรืออะไรประมาณนี้

บางทีลูกค้าก็ถามหนูร้อนไหม เดี๋ยวเอาน้ำมาให้นะครับ
โอ้โหน่าจะดีใจครับเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ครับ

ถ้าวันที่ฝนตกนะครับไม่รู้จะไปหลบที่หลบฝนที่ไหนครับ
ก็ไปหลบที่ในบ้านร้างครับบ้านที่ไม่มีคนอยู่ครับ
เข้าไปหลบมันก็น่ากลัวเหมือนกับอยู่คนเดียวด้วยไม่มีใคร
ข้างบ้านก็ไม่มีอยู่นิ่งๆครับ
กลัวก็กลัวก็กลัวเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
เราขอขอแค่เข้ามาหลบฝน

น้องช่วย ช่วยดูบ้านให้พี่หน่อยว่าพี่ปิดประตูให้ยังอะไรประมาณนี้
เราก็ต้องวิ่งไปที่บ้านเขาบอกว่า

น้องขอบคุณมากอะไรวันนี้ครับ
ขี่จ่ายงานปกติเนี่ยครับลูกค้าก็โบกโบกบอกว่า
นึกว่าวินมอไซค์ครับเขาจะไปปากทางครับผม
วินไม่มีอะป้า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมไปส่งก็ได้ครับ

ยกของเขาก็ยกไม่ไหวคราวนี้ผมก็ไปส่งบ้านเขาพอดีก็เลยเขา
ก็เลยเดี๋ยวไอ้หนู มาช่วยมาช่วยป้ายกของหน่อยผมก็ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมช่วยยกให้ครับไปบางบ้านก็ดีไปถึงเขา ไอ้หนูเข้ามา อาบน้ำก่อนไหมอะไรประมาณนี้
ไม่ดีบ้างครับ ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่แต่วันจะไปเจออะไรครับ
ก็สนุกดีมาท้าทายอีกอย่างหนึ่งครับ
เจอบ้านดีก็ดีครับเจอบ้านไม่ดีครับ

ถึงของชิ้นนั้นจะไม่มีมูลค่าหรือมีมูลค่าก็ตาม
เราไปส่งให้เขาเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขครับ
เราไม่ได้เป็นแค่คนส่งของครับ
เราเป็นมากกว่าไปรษณีย์ครับ ช่วยเหลือคนครับ
ไปรษณีย์ไทยนะครับก็อยู่คู่กับคนไทยมา หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีแล้วนะครับ
ก็เหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับที่อยู่คู่กับ กับเรา
ส่งทั่วไทยไปถึงเธอครับ
ส่งทั่วไทยไปถึงเธอครับก็อยู่คู่กับเรา